คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะทางอ๊อฟปองศักดิ์และครอบครัวนะคะ
จากไปด้วยโรคมะเร็งค่ะ
บรรยากาศที่วัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารบางเขนนะคะ

ซึ่งเป็นคนอุ้มรูปของคุณแม่ไว้ก็เสียใจแบบสุดกลั้นนะคะ
เดินไปร้องไห้ไปตลอดเวลา
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับคุณอ๊อฟ
และครอบครัวและขอแสดงความเสียใจอีกครั้ง
ต่อการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ
คือคุณแม่อรุณีเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีนะ
ว่าป่วยมาเป็นระยะเวลาสิบปีแล้ว
เริ่มป่วยเนี่ยเริ่มรู้สาเหตุว่าเป็นมะเร็ง ที่มดลูกก่อน
เสร็จแล้วก็ลามมาที่ปอดนะคะ

สุดท้ายค่ะมาเป็นมะเร็งที่สมองด้วย

เราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณอ๊อฟและครอบครัวอีกครั้งนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าคุณอ๊อฟนะคะทำหน้าที่ของลูกได้ดีที่สุดแล้วนะคะ